เขาแค่อยากขอความเป็นธรรม

แล้วเขาก็แค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขา

แล้วก็เขาต่อสู้มาสามสี่ปีขึ้นศาล
เพื่อจะได้สิทธิ์ครอบครองในความเป็นลูก

เขาก็มีความหวังว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นพ่อ
เขาจะให้อนาคตที่ดีกับลูกเขา
ตัวลงนอนเพื่อนบ้านมานะเรียกแล้ว

หลานตกตึก คุณยายก็แปลกใจแต่ว่าเราก็ไม่รู้สาเหตุนะ
บอกว่าหลานตกตึกสี่คนผมหัวใจถลายเลย
เพราะเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าเป็นไปได้หรอก
ถ้าเกิดเหตุแบบนี้ผมตายแทนดีฝ่า สบายใจ
เขาต้องการอะไรก็บอกมาเถอะเมื่อไม่ว่าเลย
ชีวิตผมก็เอาได้แต่ให้หลานเป็นอะไรแล้วจะไป

พระรหัสสบดีที่สามพฤษภาคมนะครับ

คุณจอมขวัญขออนุญาตลาหนึ่งวันนะครับ

เรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้องสี่คนนะครับ
พลัดตกลงมาจากอาคารที่พัก
ตามข่าวที่ท่านติดตามกันมาวันสองวันแล้วนะครับ
แต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย

แต่โชคชะตาชะตากรรม
เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของน้องทั้งสี่คน
เป็นเรื่องที่สังคมกำลังสนใจแล้วก็ติดตามนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของพ่อกับแม่นะฮะ

คุณพ่อของน้องเป็นชาวต่างชาตินะครับ
เราได้พูดคุยกันไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้าเดินทางมาทันก็จะมาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับ
เพราะเอิญช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
ทางภูมิกับการสอนอหัวหมากก็เชิญทั้งคุณพ่อกับคุณแม่ของน้อง
มาพูดคุยกันเกี่ยวกับงานศพของลูกคนเล็กที่เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าพ่อกับแม่เองเลิกกันนะครับ

พ่อเองก็พยายามที่จะเรียกร้องในการขอดูแลลูกอยู่
เรื่องเหล่านี้ทำให้ชีวิตของเด็กทั้งสี่คนยิ่งน่าเศร้าใหญ่นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้อนไปดูกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าตอนนี้มีการเปิดเผยคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ออกมานะครับ

ถ้าดูตามเวลาจากกล้องวงจรปิดของที่พักแห่งนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นอาคารชุดแล้วก็ให้เช่าเป็นห้องนะครับเป็นลักษณะเหมือนหอพักห้องเช่า
นาฬิกา สามสิบสามนาทีนะครับของคืนวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาก็คือคืนวันจันทร์นะฮะ
น้องก็ตกลงมาจากที่พักชั้นสี่นะครับแล้วก็ตกมาที่ด้านล่างฝนตกหนักที่เห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเม็ดตกเนี่ยคือเม็ดฝนนะครับ
ที่เราวงกลมแดงไว้นี่คือน้องที่ร่วงลงมาแล้วนะครับ
โชคดีที่มีผู้ที่อพักอาศัยอยู่แถวนั้นแล้วก็เป็นแม่ค้า
เขากำลังเก็บร้านเก็บอะไรอยู่ก็เลยได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรร่วงลงมา
พอไปดูก็อ้าวเป็นเด็กสี่คนก็เลยมาเรียกกันนะครับ
ตามเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือกันนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้เด็กคนหนึ่งเสียชีวิต
อีกสองคนยังบาดเจ็บสาหัสอยู่
อีกคนนึงบาดเจ็บแต่ว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว
พอที่จะให้การได้เป็นพี่สาวคนโตนะครับ
ทั้งสี่คนนะครับ มีน้อง ดีมาเป็นเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปีนะครับ
ลูก้าเป็นเด็กชายอายุสิบปี
เด็กหญิงชะนิดาอายุเจ็ดปี
แล้วก็เด็กชายคณัชชาน้องคนเล็กอายุห้าปี
ที่เสียชีวิตไปนี่คืออาคารที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่ย่านรามคำแหงนะครับ
เป็นชั้นสี่ของห้องพัก ห้องหนึ่งในอาคารชุดแห่งนี้
ซึ่งเขาต่อเป็นไม้อัดยื่นออกมาจากระเบียง
เพื่อเอาไว้วางถ้วยวางชามล้างจานอะไรพวกนี้นะครับ
เพื่อจะมีพื้นที่เพิ่มออกมา
วันที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่ของเด็กทั้งสี่คนนะครับ
ซึ่งชื่อว่านางสาวรัติการประกายแก้ว

คือคุณแม่กับคุณยายเนี่ยให้ข้อมูลนะฮะ
คุณยายกับคุณตาจะดูแลเด็กอยู่นะครับ
ทั้งสี่คนหลานแต่อยู่คนละชั้นกัน

อยู่มาก่อนหน้านี้แล้วอยู่มานานเป็นสิบปีแล้ว
พอแม่เลิกกับพ่อที่เป็นครูสอนภาษาชาวสวิสเตอร์แลนด์

แม่ทำงานนะครับกลางคืนก็ไปทำงาน

แต่ตาเองก็ต้องออกไปทำงานไปขับรถรับจ้าง

ทุ่มก็ส่งหลานเข้านอนนะฮะ
แล้วก็ออกมาลงมากินข้าวที่ห้องของตัวเอง

มีคนไปตามบอกว่าหลาน
ร่วงตกลงมาจากห้องพักชั้นสี่ทั้งสี่คน
โอ้โหคุณยายบอกแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดได้อย่างไร
แต่ว่าคุณแม่บอกว่าลูกสาวคนโตที่

แล้วก็พอจะเล่าเรื่องราวได้เนี่ย
น้องดีดี้เด็กหญิงดีมานะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุนะครับ
พี่สาวคนโตก็คือน้องดีดี้นะฮะ
ซึ่งที่บ้านจะให้รับผิดชอบ
เรื่องของการล้างถ้วยล้างชามนะครับ
หาข้าวหาปลาอะไรให้น้องกินด้วยช่วงที่แม่ไม่อยู่
ตอนเกิดเหตุน้องดีดี้ออกไปล้างจานที่ระเบียง

ระหว่างนั้นน้องคนเล็กนะครับ

คณัชชาวัยห้าขวบที่เสียชีวิต
น้องคนเล็กนะครับได้ไปนั่งตรงแผ่นไม้อัด
ที่ต่อเพิ่มเอาไว้วางของที่ริมขอบระเบียงนะครับ
นี่เรามีกราฟิกให้ท่านดูนะครับ

พี่อีกสามคนก็เลยช่วยกันนะฮะ
พยายามจะช่วยกันดึงช่วยกันคว้าตัว

เพราะว่าน็อตที่มันยึดเอาไว้ระหว่างไม้อัด
กับตัวระเบียงที่เป็นขอบปูนเนี่ย

แล้วก็ร่วงลงมาทั้งสามคนความสูงประมาณสิบเมตร

มาโดนกันศาสตร์ที่อยู่ชั้นหนึ่งตรงข้างล่างก่อน
แล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นนะครับ
อาการล่าสุดของน้องสามคนนะครับ
เด็กหญิงดีมาอายุสิบเอ็ดขวบ

แต่ว่าแพทย์ตรวจพบดวงตาข้างซ้าย
เห็นภาพซ้อนปอดมีฝ้า
เดี๋ยวจะต้องรอเอ็กซอเรย์กระดูกสันหลังด้วยนะครับ
เด็กหญิงชะนิดาอายุเจ็ดขวบ

แล้วก็เด็กชายลูก้าอายุสิบขวบ

แพทย์ผ่าตัดเด็กทั้งสองคนไปแล้วหนึ่งรอบ

ต้องผ่าตัดเอาม้ามออกด้วยนะฮะ
แล้วก็เด็กชายคณัชชาอายุห้าขวบเสียชีวิตไปตั้งแต่วันแรกวันเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้เรื่องราวที่มันมากกว่าเรื่องของอุบัติเหตุของเด็กทั้งสี่คน
ก็คือเรื่องราวของชีวิตความเป็นอยู่
เด็กสี่คนนี้ไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายอะไรนะครับ

แล้วก็มีปัญหาเรื่องการแย่งสิทธิ์ในการดูแลลูกกันด้วย
ลูกคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย

ต้องเชิญทั้งคู่มาคุยกัน
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามาเป็นคนกลางให้นะครับ
เดี๋ยวเราจะอัปเดตผลล่าสุดให้นะครับว่าตกลงกันได้ว่าอย่างไรบ้าง
แต่มีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่เปิดเผยออกมานะครับ
นั่นก็คือช่วงเวลาที่ พ่อจะเข้าไปหาลูกจะไปดูลูกที่โรงพยาบาลนะฮะ
ก็ถึงขั้นมีปัญหาถกเถียงกันที่บริเวณโรงพยาบาล

รองศาลและศาลพิพากษาแล้วจน ไม่แต่ที่
ไปที่ไฟ
ทำงานหาเลี้ยงลูก ทำตรงไหนตอนไหน คือเขาคือป้าฉันไม่ได้ทำงานใช่ไหม

ไปของชาวบ้านกินใช่ไหม เออสรุปแล้ว ไปไม่ไปไม่เป็นไร

แต่เอาเป็นว่าถ้าฟังตามข้อมูลจากแม่
แล้วก็ยายของเด็กเนี่ยบอกว่าเลิกกันมาสี่ปีแล้วนะครับ
พ่อกับแม่แต่ก็เอาลูกมาดูแล

เพราะว่าพ่อเป็นครูสอนภาษาชาวต่างชาติ
เป็นชาวสวิสเตอร์แลนด์พูดภาษาไทยไม่ได้นะครับ
แต่ว่าข้อมูลนะฮะอันนี้ทางฝั่งของแม่กับยายนะครับ
ที่บอกก็คือพ่อเนี่ยชอบทุบตีลูกแล้วก็ดื่มสุรา

แต่ฝั่งพ่อวันนี้ออกมานะครับ
คุณพ่อก็บอกว่าไม่จริงเลย

ไม่ได้มีนิสัยอะไรอย่างที่ถูกกล่าวอ้างกล่าวหาเลย
แล้วอยากจะดูแลลูกด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้าคุณพ่อมาทันคงจะได้คุยกัน
แต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะคุยกับนี่ฮะ

ก็คือเพื่อนของนายมาเชลเลอองโบเรล
ซึ่งเป็นพ่อของเด็กทั้งสี่คน

ที่เขารู้เรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดด้วยนะครับ

ตอนนี้คุณนวพรเรดี้อยู่กับเราที่ถามตรงนะครับ

ครับได้ยินชัดเจนครับคุณนวพร

ก่อนอื่นขออนุญาตให้ เล่าความเป็นมานิดหนึ่งก่อนได้ไหมครับ
ว่าคุณนวพรกับคุณมาเชลเลอองโบเรลเนี่ย
พ่อของเด็กสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงครับ

ดิฉันกับคุณมาเซลหรือเพื่อนในหมู่คนที่รู้จัก
ที่รู้จักกันก็เพราะว่าเราอยู่ในบริเวณเดียวกันถูกไหมคะ

แล้วก็มิสเตอร์มาเซลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขากับภรรยาและลูกๆได้เช่าบ้านอยู่แถวแถวหมู่บ้านเคหะล่าง

นี่คือเป็นร้านอาหารที่บรรดาครูต่างชาติเข้ามานั่งทานอาหารกันเพื่อแลกเปลี่ยน

เพื่อคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของเขาในภาษาบ้านของเขา
เพราะต่างคนที่มาอยู่ที่ส่วนใหญ่จะพูดไทยไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่ที่ทุกคนพาครอบครัวมาทานข้าวค่ะมาทานอาหาร
มาพูดคุยกันคุณครูก็จะรู้จักกัน
หนึ่ง สามีดิฉันรู้จักก่อนดิฉันมีสามีเป็นชาวต่างชาติ
สิบปีดิฉันแต่งงานมาสิบเจ็ดปีค่ะ ครับ นะคะ แล้วก็ส่วนมิสเตอร์มาแซลเนี่ยได้ทำความรู้จัก
เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนเซนต์เทเลซ่าค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนคอนแวนมีชื่อใน

ก็คือ ในฐานะเพื่อนของสามีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็คือรู้จักกันแล้วก็
ใช่ค่ะรู้จักทีแรกคือเป็นเพื่อนของสามี
ครับ แล้วทุกครั้งเนี่ยเวลาทานข้าวเขาก็จะพาลูกๆมาพาภรรยามาค่ะมิสเตอร์มาเซลน่ารักมากเขามีลูก
ตอนนั้นเขามีลูกแค่สามคนส่วนภรรยาเนี่ยยังท้องลูกคนสุดท้องอยู่
แสดงว่ารู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วสิเพราะว่าลูกคนโตนี่อายุสิบเอ็ด
ใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะดิฉันถึงบอกว่าดิฉันเห็นเขาถูกกระทำแล้วดิฉันรับไม่ได้
จริงสามีดิฉันเนี่ยรับไม่ได้แต่สามีดิฉันพูดภาษาไทยไม่ได้
ฟังไม่รู้เรื่อง ดิฉันซึ่งเป็นคนที่พูดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษในระดับดีพอสมควร
เพราะดิฉันอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศมาเป็นเวลา เจ็ดแปด ปี ดิฉันจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยครับ
เพราะฉะนั้นระดับภาษาอังกฤษของดิฉันก็ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่ง นะคะอันนี้อันนี้คือ อ่า
กับลูกชายกับลูกสาวของดิฉันดิฉันมีลูกชายคนโตแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งซึ่งอายุไล่ๆเลี่ยกันกับน้องดีดี้เพราะทุกครั้งเวลามาทานข้าวก็จะมานัดเจอกันวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นธรรมเนียมว่าฝรั่งเนี่ยวันอาทิตย์เขาจะไม่ทำกับข้าว
ที่บ้านเขาจะพาพาไปทาน
ข้าวข้างนอกก็จะเจอกันทุกวันอาทิตย์แล้วเด็กก็จะเล่นกัน
ครับคุณคุณนวพรครับเดี๋ยวก่อนจะคุยกันต่อผมขออนุญาตหน่อย
พ่อของเด็กเราออกเสียงว่าคุณมาเชลหรือมาเชลฮะ
ในภาษาของเขาเนี่ยเพราะเขาเป็นเขาเป็นลูกครึ่งสวิสเตอร์แลนด์สเปนอังกฤษ
เขาในในภาษามามามาเชลแต่ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยลิ้นเรากระดกไม่ได้
ทุกคนก็จะเรียกเป็นชื่อย่อว่ามาซี่อืมนะคะก็คือมาซี่ก็คือก็คือเป็นชื่อที่แบบ
เหมือนเป็นชื่อนิกเนมมาซี่มาซี่ทุกคนก็จะรู้เขารู้
จักเขาในนามมาซี่แต่ที่โรงเรียนเขาก็อาจจะรู้จักในนามชื่อจริงเขาได้แค่นั้นเองค่ะ

ก็คือมาซี่นี่คือชื่อในบรรดาที่หมู่เพื่อนหรือต่างชาติแถวนี้
ที่อาศัยอยู่รู้จักกันมาซี่ค่ะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ย
มันก็สืบเนื่องมาจากคุณมาเชลกับภรรยาคือคุณรัติการแยกทางกัน

แล้วน้องทำไมถึงอยู่กับคุณแม่ฮะเห็นคุณแม่กับทางฝั่งคุณยายบอกว่า

เอาอย่างนี้นะคะอันนี้อันนี้ดิฉันถามคุณนะคะคุณ
ถ้าเขาเป็นพฤติกรรมแบบนั้นอย่างที่คุณบอกมา
แล้วทุกวันนี้เขาจะสอนมาได้ยังไงสิบปีคะเขาเป็นครูได้ยังไง
เขาสามารถบอกชื่อโรงเรียนได้ว่าชื่อโรงเรียน
คุณไปพรุ่งนี้ได้เลยค่ะไปถามซิสเตอร์หรือผอที่โรงเรียนเพราะมันเป็นโรงเรียนคอนแวน
เขาสอนมาแล้วสิบปีเขามีเอกสารถูกต้องทุกอย่างเขาจ่ายภาษีเหมือนคนไทยทั่วไป
เขามีหนังสือรับรองการทำงานทุกอย่างมีวีซ่าอยู่มาสิบปีค่ะ
ก็เลยถามว่าคุณยายนั่งเทียนเขียนเหรอคะหรือว่ายังไง
แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะตรงนั้นเขาไม่มายในอารมณ์นั้น
เราก็ไม่ได้สนใจจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะเพราะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราถือความจริง
พอจะทราบเหตุผลไหมครับที่ทำไมถึงคุณแม่ถึงไม่ให้ลูกมาอยู่กับคุณพ่อด้วย
เขาก็ย้ายบ้านไปอยู่ที่นึงซึ่งตอนนั้นดิฉันไม่ได้ติดตามอะไรมากมายหรอกเพียงแต่ว่า
ในบรรดากลุ่มต่างชาติที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะรับรู้ข่าวกันว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นกับใคร
ซึ่งภรรยาเขาเนี่ยถูกจับวันหนึ่งกลางสี่แยกมีนบุรี
ซึ่งตอนนั้นมีอายุแค่ประมาณหนึ่งขวบอะค่ะ
ลูกชายคนเล็กคือคือน้องที่เสียชีวิตใช่ไหม

ประกันประกันตัวออกมาประกันได้ ตอนนั้นพี่จะ ไม่มีตังค์ติดกระเป๋าเพื่อนๆก็ยังช่วย ครับ
ความอะไรว่าไปแล้วแต่อันนี้ที่ฉันไม่ได้ติดตาม
ตอนนั้นคือรู้แต่ข่าวซึ่งสามีเขาก็เป็นห่วง
เพราะเป็นคนต่างชาติด้วยกันเขาก็จะเกาะกลุ่มกัน
แล้วก็สรุปว่ารอลงอาญาหรือสักอย่าง
ตอนนั้นดิฉันก็ไม่ได้ตามเพราะว่าถือว่าโอเค

คุณแม่คะว่าที่ที่ฉันออกมาพูดเนี่ยดิฉันพูดได้
เพราะว่าคุณไปสอนอมีนบุรีพรุ่งนี้

อันนี้ดิฉันพูดอย่างคนที่มีการศึกษา
แล้วตั้งแต่คุณเห็นฉันออกทีวีมาเนี่ยดิฉันมีทนายค่ะ
ทีนี้เรื่องของลูกตอนนั้นเขาตกลงกันยังไงครับ
ตอนที่ต้อง เลิกกัน เออ คืออย่าง นี้ค่ะ
ทุกคนเนี่ยจะบอกให้เขาว่าเลิกเถอะแต่เขาบอกว่าไม่

อยู่ด้วยกันมาคุณอยู่ด้วยกันมาจนเจ็ดแปดปี

เพราะฉะนั้นพอเลิกกันก็ไม่ต้องจดทะเบียนหย่า

ต้องค่ะแล้วเด็กที่เกิดมาทุกคนเนี่ยมีใบเกิดสมบูรณ์แบบ

แล้วเขาก็อยู่กับปกติตอนถูกจับเรื่องยาบ้า
ไม่ได้เขาเป็นแม่ของลูกฉันลูกฉันจะอยู่ยังไง ลูกฉันจะอยู่ยังไง
ไม่ได้จนมีฐานะค่ะทุกคนมีฐานะหมด
เขาก็บอกว่าเอามาเลยลูกเนี่ยทำเรื่องเดี๋ยวจะทำเรื่องขอสัญชาติ
เด็กเนี่ยนะคะมีสิทธิ์ได้พาสปอร์ตของประเทศอังกฤษและสวิสเตอร์แลนด์ด้วย
กันด้วยสองสัญชาติอีกต่างหาก
ว่าเอาไปที่นู่นเลยเด็กจะได้มีอนาคต
เพราะว่าเขาเป็นแม่เขาก็ให้โอกาสมาให้โอกาสกลับตัว
แล้วเขาก็จับได้ว่าไปเล่นยาทุกครั้งก็คือจับได้ไปเล่นยา
เอาเป็นว่าสรุปแล้วที่สุดแล้วเขาก็ต้องเลิกกัน
ก็คือต้องเลิกกันอยู่ แยกกันอยู่ แยกกันอยู่แล้ว
แล้วลูกเนี่ยตกลงว่าพอไปตกลงกันในชั้นศาลแล้วศาลท่านว่ายังไง
คือไม่ได้ไปตกลงในชั้นศาลค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ปรากฏตัวในศาล
มีเหตุผลที่เขาไม่ที่เราต้องขึ้นศาลเราไม่ได้ขึ้นศาล
เราเราเราไม่เขาไม่ได้อยากฟ้องทนายความ

ที่คุณนวพรรู้เนี่ยก็คือ
เขาตกลงกันว่าลูกคือให้อยู่กับแม่หรือว่าหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่พาลูกหนีค่ะ

สเต็ปหนึ่งฉันกับเธอหมดความเป็นสามีภรรยากัน

เพราะฉะนั้นฉันจะรับผิดชอบลูก

ฉันจะรับผิดชอบลูกจ่ายทุกอย่างให้ลูกให้หมด

แล้วเธอไปหางานทำเพราะว่า

ถูกไหมเขาก็เหมือนตัดหางหน่อย
โอเคไปหางานทำนะแต่จ่ายค่าเช่าอพาร์ทเมนต์ให้
ลูกก็ไปอยู่ด้วยสลับกันอยู่นี่สองวันอยู่นั่นสามวัน
ยังใช้ความเป็นพ่อเป็นแม่ร่วมกันซึ่งไม่กระทบกับลูก
เพราะตอนนั้นลูกคนเล็กยังแบบประมาณขวบกว่าคนโต
เขาก็ยังพาเมียเขามาทานข้าวทั้งที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ทุกวันอาทิตย์เพื่อดำรงความเป็นครอบครัวให้กับเด็ก
นั่นคือช่วงแรกหรือว่าเป็นมาถึงปัจจุบัน

ใช่ค่ะช่วงแรกค่ะช่วงแรก
แล้วก็พอเสร็จหกเจ็ดเดือนต่อมาก็คือมาขอเงินตลอด
สภาบอกฉันให้เธอไปหางานทำแล้วเธอมาขอเงินอะไรฉันให้เธอไปหางานทำเธอมาขอเงินอะไร
เขาก็อ้างนู่นอ้างนี่จนสุดท้ายเรารู้ว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เอาเขาไม่ได้นั่นหรอกเขา
เขาคือเขาไม่ได้หางานทำด้วยซ้ำ มิสเตอร์ ครับ
เขาก็เลยโอเคหยุดตัดหางปล่อยวัดไม่ส่งเงินแล้ว
และพ่อแม่ตัวเองเราก็ไปตาม
ดิฉันเนี่ยไม่ใช่เป็นคนไปตามตอนนั้นเนี่ยมีพี่อีกคนนึงที่เขาช่วย
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเหมือนกันก็คือชื่อพี่เคนนี่อ่า
คุณมาเชลก็พยายามตามหาลูกเรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันจันทร์ที่เกิดเหตุ
เจอแล้วก็ให้โอกาสกลับมาอยู่หลายรอบแล้ว
เขาให้ไปเลิกยาวัดถ้ำกระบอกหายไปสามเดือน
ตอนนี้แหละทุกคนเลยสงสารดิฉันถึงเริ่มสนิท
เพราะดิฉันจะบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย
คุณคุณนวพรครับพอดีเวลาเราค่อนข้างน้อย

เกี่ยวกับเรื่องของลูกแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะ

คือดิฉันจะบอกว่าการที่ฉันออกมาสองวันนี้
ฉันต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หนึ่งคนค่ะอืม
แล้วดิฉันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียผลประโยชน์ตรงนี้เลย
ดิฉันมีงานมีหน้าที่การงานดิฉันมาตรงนี้ดิฉันขาดรายได้ไป
ฉันก็ไม่ได้ว่าเพราะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หนึ่งคน
แต่ตอนนี้ในข่าวที่ออกไปเนี่ยคุณยายของเด็กไปบอกว่า
ดิฉันเป็นโสเพณีดิฉันเป็นแฟนใหม่ ดิฉันเป็นโอ้ยที่พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย

ดิฉันเป็นจิตอาสาเป็นตอนนี้ดิฉันกลายเป็นจำเลยของสังคมค่ะ
ใช่ค่ะคุณขณะวันนี้นักข่าวสัมภาษณ์ดิฉันนักข่าวยังบอกว่า
พี่ยืนยันได้ไหมครับสำนักข่าวหนูนะเขาบอก
พี่ยืนยันได้ไหมครับว่าพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้นอนกับมิสเตอร์มาแซว
ที่ไม่ได้มีมีความสัมพันธ์ชู้สาวก็เลยบอกเอ๊ะคุณ
ครับเอาเป็นว่าเราช่วยยืนยันให้ตรงนี้อีกหนึ่งช่องทางกันแล้วกัน
นะฮะที่คุณ ได้ค่ะขอบคุณค่ะแต่ดิฉันจะบอกว่าดิฉันเป็นคนมีโปรไฟล์
เพราะฉะนั้นคุณจะเสนอข่าวอย่างนี้ มันไม่แฟร์ใช่ไหมคะ

ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
นี่คือเรื่องของน้องนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
เดี๋ยวยังไงเรามาว่ากันต่อช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับ

เราตามกันต่อเรื่องของน้องทั้งสี่คนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ตกอาคารชั้นสี่ลงมาแล้วก็บาดเจ็บสาหัสไปสองคน
บาดเจ็บพ้นขีดอันตรายคนหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับ
ตอนนี้คุณแม่ของน้องทั้งสี่คนนะครับก็คือคุณรัติการประกายแก้ว
อยู่กับเราที่ถามตรงนะครับเดี๋ยวเราจะได้สนทนากันนะครับ

ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
เฉพาะน้องที่เสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับ
คุณรัติการครับอาการล่าสุดของน้องอีกสามคนเป็นยังไงบ้างครับ
ฮัลโหล
อาการล่าสุดของน้องทั้งสามคนเป็นยังไงบ้างครับ
คนนะคะ ครับ มาว่าอย่างนี้มัน

นี่ลูก น้องทั้งสามคนนะคะ น้องลูก้านี่อาการดีขึ้นนะคะ

ส่วนน้องชนิดานี่ตอนนี้ห้ามเยี่ยมอะค่ะอาการ

ส่วนดีมาผ่าตัดกระดูกแล้ว ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ
อืมดีมาก็คือน้องดีดี้นะฮะ

คุณรัติการคือตอนนี้เนี่ยเรื่องของน้องคณัชชาห้าขวบที่เสียชีวิตนะฮะ

ตกลงเมื่อเย็นที่ไปคุยกับคุณพ่อมาที่ทางภูมิกับการสนหัวหมากได้มาพูดคุยด้วยเนี่ย
ตกลงเราจะจัดงานศพให้น้องอะไรยังไงไหมฮ
มาม่าอยู่นี่มาม่าอยู่นี่มาม่าอยู่นี่มาอยู่นี่มาม่าอยู่นี่โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้

ค่ะคือจัดที่วัดกลางค่ะ

ได้ยินค่ะค่ะ ครับครับอ่า
น้องที่เสียชีวิตเราได้พูดคุยกับคุณพ่อเมื่อเย็นใช่ไหมครับ

ก็คือจัดที่วัดกลางพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นทำกัน

วันค่ะแล้วเก็บไว้ร้อยวันค่ะอืม
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นในช่วงที่ผ่านมามันถึงมีข่าวว่า
คุณพ่อกับคุณแม่ดูจะไม่ค่อยเข้าใจกัน
ร่วมกับการจัดงานศพหรือว่าดูแลลูก
ค่ะเพราะว่าเขาไม่ เขาไม่โอเคกับเด็ก
แล้วเด็กก็เด็กก็กลัวเขาอะค่ะ
แล้วทางนี้ก็คือไม่อยากจะให้เขามายุ่งอะค่ะครับ
แต่ว่าวันนี้ทางฝั่งของคุณพ่อเอง

บอกว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมันไม่จริงนะ
เขาไม่ใช่คนที่ทุบตีลูกหรือว่าดื่มสุรา

ตกลงแล้วที่ผ่านมามันยังไงกันแน่ครับคุณรัติการ
ไม่จริงค่ะถ้าไม่เชื่อก็ไปสอบถามเด็กก็ได้ค่ะ

ครับ อยากสอบถามแต่เฉพาะเพื่อนเพื่อนพ่อเขาอะค่ะ อืม
ตอนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันทำไมถึงตัดสินใจเอาลูกมาอยู่ด้วยหมดสี่คน

เพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลลูกไงคะ
ตอนที่จะเลิกเขาเขาบอกว่าจะเอาบ้านหรือจะเอาลูก
แล้วดิฉันก็เลยเลือกที่จะเลือกลูกไม่ ไม่เอาบ้าน
ก็เลิกกับเขามาแล้วก็เอาลูกมาเลี้ยง
เพราะเขาไม่ดูแลลูกเขาไม่ส่งเสียไม่จ่ายค่าโรงเรียนลูก
เขาบอกกับสื่ออีกอย่างแต่เขาบอกกับทางเราอีกอย่าง
เขาบอกว่าแล้วเขาจะเอาศพลูกไปสร้างเองแต่เขาบอกว่าเขาจะไปตั้งเรี่ยไร
ซึ่งไม่แต่ตอนที่ไปกับตำรวจไม่ได้พูดแบบนี้เลย
เราก็รู้สึกว่ามันอะไรของเขาเนี่ยอย่างนี้แหละค่ะ
อืม นั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ใช่แต่ตอนนี้คือต้องยอมเขาไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไม่ยอม
คือเขาจะถ้าเกิดไม่ยอมก็ต้องเป็นอายัดอายัดบัตรอายัดน้องไว้
ซึ่งเราไม่ต้องการให้มันเป็นเช่นนั้น
ครับ คือก็เข้าใจแล้วฮะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวนะฮะ
ระหว่างคุณรัติการหรือว่าคุณมาเชลที่เป็นพ่อของน้องทั้งสี่คน
แต่แน่นอนว่าพอมันเกิดเรื่องอุบัติเหตุของน้องที่เกิดขึ้น
ทุกคนก็เสียใจแล้วก็ดูแล้วว่าเรื่องนี้มันน่าสงสารเด็ก
แล้วพอทราบเรื่องราวที่ว่าพ่อกับแม่เองก็มีปัญหาอะไรกันด้วยเนี่ยนะครับ
ก็เลยทำให้คนอยากรู้ว่าเออแล้วจากนี้ไปน้องอีกสามคน
ชีวิตความเป็นอยู่จะเป็นยังไงหรือว่าน้องที่เสียชีวิตไปแล้ว
พอมีข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่ตกลงกันไม่ได้เรื่องการจัดงานศพ
ทุกคนก็อยากรู้ว่าที่สุดแล้ว ผลสรุปจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ
เรื่องงานศพตอนนี้คือจัดเรื่องงานศพลูกก็คือจัดได้แล้ว เพราะว่าแม่ต้องเป็นฝ่ายยอม
เพราะว่าเขาถ้าไม่ยอมก็คือลูกก็จะไม่ได้ลูกก็ต้องไปดองไว้เป็นเดือน
อันนี้ยอมเพราะลูก
ครับ แล้วอีกสามคนหลังจากนี้ไปพอถ้าพ้นจากอาการบาดเจ็บพ้นขีดอันตรายเรียบร้อย
ยังยืนยันว่าจะอยู่กับเราต่อไหมครับ?
ค่ะอยู่กับเราต่อค่ะ เดี๋ยวจะออกมาจะออกมาทำงานหาอะไรทำอยู่บ้านดูแลลูก
ไม่ออกไปทำงานนอกบ้านแล้วค่ะอืม
ที่เกิดเหตุนี่คุณรัติการไปทำงานอยู่

เป็นยังไงบ้างครับวันนั้นตอนที่ทราบข่าว
ก็ตกใจสิคะตอนทราบข่าวอะค่ะ
ตอนนั้นยังอยู่ที่ทำงานใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ระเบียงตรงนี้เห็นบอกว่าของคนเก่าเขาทำเอาไว้นานแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
วันเกิดเหตุ น้องไปล้างจานกันตอนฝนตกหนักแล้วก็ร่วงลงมา
อันนี้ไม่ทราบค่ะไม่ทราบต้องรอน้องที่ที่พูดได้เขา
เขาหายจากอาการสับสนแล้วเล่าให้ฟังอะค่ะ
เห็นมีข่าวว่าคุณ

น้องดีมาอายุสิบเอ็ดขวบที่พอพูดได้แล้วเล่าให้ฟังว่า ออกไปล้างจานแล้วน้องก็มาล้างมาช่วยกัน
แล้วก็เลยพลัดตกไปคนหนึ่งก็เลยช่วยช่วยกันตกลงอันนี้ยังไม่มีใครคอนเฟิร์มใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ให้ยังไม่ให้ข้อมูลนะฮะ ยังเป็นการแบบปฏิปต่อเรื่องจากหลาย ๆ ฝ่ายเข้ามาค่ะ
ตอนนี้เป็นห่วงหรือว่ากังวลใจเรื่องอะไรที่สุดไหมครับ
ก็เป็นห่วงเรื่องอาการของน้องคนที่สามอะค่ะแล้วก็เป็นห่วงเรื่อง แนวโน้มในข้างหน้าว่า จะมีเงิน
เพราะว่าถ้าอันนี้คุณแม่ดูน้องคุณแม่ก็ต้องหยุดงานมาดูน้องก็ไม่ได้ทำงานนะคะ
แล้วก็มันเป็นการสูญเสียรายได้อะค่ะแล้วก็อย่างที่พี่ขอรับบริจาคเงินนี่คือ
เอาไว้เป็นใช้เงินในอนาคตที่มันต้องมีค่าที่แบบน้องจะต้อง รักษาน้องต่อไปอะค่ะ
ใช่ค่ะที่พักที่พักใช่

คือได้ข่าวว่าคุณพ่อก็ไปเปิดรับบริจาคครับ
จะขอบอกทุกคนว่าอย่าบริจาคเข้าบัญชีคุณพ่อนะคะ
หรือว่าบริจาคเข้าบัญชีอื่นที่ไม่ใช่บัญชีของแม่นะคะ

ขอบอกแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับวิจารณญาณของทุกคนนะคะ

คุณรัติการผมขอเรื่องอาการบาดเจ็บของน้องอีกนิดนึง
ตกลงน้องดีมาน้องดีดี้เนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะ

น้องลูก้าเป็นยังไงบ้างครับ
แต่คาดว่าอีกวันสองวันน่าจะย้ายมาที่ป่าไปได้แล้วค่ะ อ่า
ก็มีน้องชะนิดาที่คุณรัติการบอกว่าห่วงที่สุดใช่ไหมฮะตอนนี้
ฮัลโหล
มีน้องชะนิดาที่บอกว่าห่วงที่สุดใช่ไหมครับ
สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับน่าจะอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ
ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงได้พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
ท่านผู้ชมครับติดตามกันต่อที่ถามตรงนะครับตอนนี้เรามีคุณพ่อของเด็กทั้งสี่คนนะครับ
คือคุณมาเชลเลอองโบเรลที่มาอยู่ร่วมรายการกับเรานะครับเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นี้เอง
ก็คุณนวพรซึ่งเป็นเพื่อนกันก็จะมาช่วยเป็นล่ามในการแปลภาษาให้นะครับ
จากคุณมาเชลนั้นก็ยังพูดภาษาไทยไม่ได้นะฮะอาจจะไม่คล่องมากนักนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นให้คุณมาเชลพี่นวพรช่วย พูดคุยผ่านให้ด้วยนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน ได้ค่ะ อ่าได้
เพิ่งไปที่สอนอหัวหมากมาเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะ

คุยกันเรียบร้อยแล้ว อ่า คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้าง เรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งวันเต็ม ๆ Uh, he want to know that after all finish at the police stations at the moment.
คุณพ่อรู้สึกอย่างไรบ้าง
เพราะเขารู้ว่าตัวเขามีสิทธิ์มากกว่านี้แต่ตอนนี้คือ จะให้ทำยังไงได้
จุดประสงค์หลักของเขาคือเขาอยากเห็นลูกเขาเป็นครั้งสุดท้าย
แล้ว ก็คือเหมือนเหมือนประมาณว่า คือจุดประสงค์หลักของเขาคือลูกเขาอยากเห็นลูก
แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ต่อสู้อะไรไม่ได้ ในณขณะนี้
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกแค่นั้นเอง
อยากเห็นลูกนี่คือหมายถึงลูกที่เจ็บด้วยหรือเปล่า?
ด้วยค่ะแล้วเราบิน ขอพูดเราต่อสู้มาสองวัน
โดดเข้ามาวันที่สองถ้าคุณจะเห็นวันที่หนึ่งดิฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย
ดิฉันนั่งดูข่าวอยู่ที่บ้าน แล้วดิฉันเห็นข่าวแล้วดิฉันตกใจ
อ้าวทำไมข้อมูลอย่างนี้แล้วคนนี้ ผู้ชายคนนี้พูดภาษาไทยไม่ได้ อืม
ฟังไม่รู้เรื่องอ่านหนังสือไม่ออก เป็นครูมาสิบปี เพราะเขาสอนภาษาอังกฤษ
แล้วสังคมที่เขาอยู่ก็คือสังคมเล็กๆในแถวมีนบุรีที่มีชาวต่างชาติ มีร้านอาหารต่างชาติขาย
เพราะฉะนั้นวันที่สองที่ฉันก็บอกโอเค เดี๋ยวฉันจะช่วย
ลูกสามคนที่บาดเจ็บได้เจอบ้างหรือยังฮะ
เอ่อดิฉันจะบอกอย่างนี้ เอ่อ Do you see? ช่วยถามคุณมาเชล
ก็คือถามขึ้นมาเชียว
ก็คิดว่าคุณคือที่สังคมของคุณ๓คนที่บาดเจ็บได้
โนเล็กเอ่อ sorry ลู
มันไม่มีไปอีกจะเห็นพวกคุณรู้มั้ย

I can see you behind the window. อืม

แล้วช่วยด่วนแถวนี้ดิม่า
แต่ไม่สั้นเพราะคุณแม่
แต่ว่าเขาทำเสียงและน่ากลัว
คุณพระเจ้า

นอนดา No โตโน่.

ตอนเช้าเราไปสารปกครองมินบุรีครับ ไปเอา
ไปขอคำสั่งสารกับทนาย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยดิฉันไม่ได้ไม่ทราบเลยว่า

คุณพ่อเขามีอยู่ว่าเขามีสิทธิ์
ทุกอย่างในตัวลูกของเขาทั้งสี่คน

พ่อก็พยายามต่อสู้ สามสี่ ปี

ตรงนี้ที่ฉันพูดได้เพราะมันมีหลักฐานยืนยัน

ตกลงที่โรงพยาบาลได้เจอลูกคนละไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง

เพราะเรามีความรู้เราก็ไปกับทนาย
ไปกับหนังสือหมายสาร

สุดแล้วเราก็พยายามบอก

สุดท้ายเขาบอกว่าโอเค

ใช่ค่ะ เอ่อ จริงหรือเปล่าช่วยถามคุณมา
ไม่เขาบอกอย่างที่หนึ่งเขาเป็นครูสอนเด็กประถมปสองปสี่ นะคะมาสิบปี เขาเขาไม่เคยมีปัญหากับเด็ก แล้วแล้วเขาจะไปตีลูกเขาได้ยังไง ถูกไหมคะ อืม
อย่างที่สองเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ติดเหล้าเขาแค่สูบบุหรี่ ถ้าเขาติดเหล้าเขาทำงานโรงเรียนไม่ได้
อย่างที่สามดิฉันเป็นพ่อแม่ เหมือนกันกับเขาที่ฉันออกมาช่วยดิฉันไม่ใช่โสเภณี อืมอ่าครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับที่มาร่วมรายการ กันนะครับ เวลาน้อยจริงๆนะฮะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่าย
ขอให้ทุกปัญหานั้นจบลงได้ด้วยดีที่สุดเพื่อที่น้องจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ
หลังจากที่หายจากการบาดเจ็บพ้นขีดอันตรายมานะครับ
วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามถามตรงนะครับ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าของข่าวสารต่างได้ต่อที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
คุณเขมสอนและผมภาคภูมิจะรอคุณผู้ชมอยู่ที่นั่นนะครับสวัสดีครับ